คุณผู้ชมมีเรื่องทำร้ายเด็กนะคะขึ้นโรงขึ้นศาลไปพบตำรวจนะคะ
คุณผู้ชมค่ะที่ฉะเชิงเซาแม่เนี่ยไปพบตำรวจเลยค่ะ
บอกว่าพาลูกอายุห้าขวบไปฝากคนเลี้ยง แล้วเนี่ยค่ะ อืมอืม
คนเลี้ยงก็ตีลูกนะคะจนบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็ต้องมาคุยกันนะคะทั้งสองฝ่ายว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ตอนที่ไปแจ้งความเนี่ยพาลูกไปด้วยนะคะอายุห้าขวบไปพบตำรวจสภ.บางปะกง
บอกว่าลูกเนี่ยถูกคนที่เอาไปฝากเลี้ยงเนี่ยตีจนเป็นรอยเขียวช้ำตามแขนขาแล้วก็ลำตัวนะคะ
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วค่ารักษาพยาบาลญาติของคนที่ก่อเหตุ
ก็รับผิดชอบให้ทั้งหมดนะคะแม่เด็กบอกว่าเอาลูกไปฝากนางสาวเอที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เพราะตัวเองต้องไปทำงานไม่มีคนดูแลเมื่อวานนี้พ่อเขาก็ไปรับตามปกติ
พี่เลี้ยงบอกว่าตีลูกชายเพราะร้องไห้ไม่หยุดและอาเจียนเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน
ก็เอาไม้แขวนเสื้อตีแต่พอถอดเสื้อเด็กออกมาเนี่ยตกใจค่ะ
เพราะว่าลอยอย่างที่เห็นเนี่ยคือมันทั้งตัวนะคะเธอก็เลยโพสต์เรื่องนี้ลงในเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่านางสาวเอโทรมาต่อว่าทำไมต้องประจานกันด้วยค่ะ
เขาบอกว่าน้องร้องน้องร้องค่ะน้องร้องมาเอ่อไปโรงเรียนก็
ร้องกลับมาก็ร้องบอก อยู่มาเป็นสองปีแล้ว
ข้างบ้านเขาจะไปแจ้งความแล้วเขาว่าอย่างเงี้ยถ้าตีก็ตีได้
แต่มันไม่ถึงขนาดนี้อันนี้มันเยอะเกินหนูบอกสั่งสอนได้
หนูไม่ว่าแต่ตีมันตีเยอะเกินมันเกินไปไหมว่ะ
นางเสาเอคนที่รับเลี้ยงเด็กค่ะบอกว่าที่ตีเนี่ย
เพราะว่าเด็กร้องไห้ไม่หยุดทำให้ข้างบ้านรำคาญจะแจ้งตำรวจ
เมื่อวานร้องหลายชั่วโมงเลยพาไปเล่นแล้วอาบน้ำแล้ว
ก็ยังไม่หยุดตนเองก็เลยโมโหเอาไม้แขวนเสื้อฟาดไปหลายครั้ง
น้องก็ยังไม่หยุดก็เลยโทรบอกให้ผู้ปกครองมารับ
เสียใจและจะรับผิดชอบทุกอย่างถ้าแม่น้องจะเจรจาเรื่องค่าทำขวัญ

ไม่หยุดเราเครียดเพราะว่าคือถามว่าเครียดไหม
รอบข้างเขาก็บอกว่าเด็กมันร้องข้างบ้านเขาก็บอกว่าร้อง
จนเขาอยากจะแจ้งตำรวจแล้วสงสารแต่บางทีเราก็เครียดค่ะ
ยอมรับว่าเราผิด ว่าเราตีลูกเขา ค่ะ ก็คือยอมรับผิดทุกอย่าง
หลังจากปรึกษาตำรวจแล้วเนี่ยนะคะสองฝ่ายก็พร้อมที่จะพูดคุยเจรจากันเรื่องค่าทำขวัญต่อไปค่ะ